คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการอาสาไปกดเงินให้
แล้วก็เอาเงินเขาไปเลยแล้วก็หนีหายไปเลยแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณลุงเล็กอายุหกสิบสามปีนะคะ
คุณลุงบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สี่พฤษภาคม
ลุงก็นั่งอยู่หน้าบ้านเป็นบ้านเช่ามีชายหญิงคู่นึงน่าจะเป็นแฟนกัน
เขามาเช่าอยู่ห้องข้างมาอยู่ได้สี่วัน
ลุงก็นั่งอยู่หน้าบ้านลุงก็เลยชวนคุยบอกว่าเนี่ย
สมุดบัญชีธนาคารลุงทำไมเลขศูนย์มันเยอะจังเลยไม่รู้มีเงินเข้าหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวลุงขอเดินตามไปด้วยนะผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่ต้อง
กดเงินจากตู้กดเงินออกมาหมื่นนึงแล้วเอาเงินมาให้ลุงสองพัน
เอาบอกอย่างนี้เลย ใช่ลุงก็รู้สึกแปลกทำไมได้แค่สองพัน
ลุงก็เลยงงงสิ ถูกต้องค่ะวันถัดมาห้าพฤษภาคม
ลุงก็เลยเอาสมุดบัญชีธนาคารไปที่ธนาคารเลย
บอกว่าดูหน่อยซิว่ามีเงินออกไปกี่ครั้งยังไงบ้าง
ธนาคารบอกว่าอ๋อมีคนกดเงินลุงออกไปเกลี้ยงเลยหมื่นนึง
เหลือติดบัญชีให้สองบาทเจ็ดสิบสตางค์
ได้มาแค่สองพัน แต่ว่าโดนไปแปดพัน อืม ลุงได้สองพัน ถูกต้อง นี่ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวมายุรีบุตรงามอายุสามสิบปีเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ตำรวจสพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการจับได้แล้วนะคะ

พฤษภาคมคุณลุงเล็กปิ่นปานอายุหกสิบสามปี
เพราะลุงบอกว่าเลขศูนย์มันเยอะจังเลยในบัญชีไม่รู้เงินเยียวยาเข้าหรือเปล่า

ทีนี้ค่ะทางธนาคารเขาบอกเดี๋ยวดูให้กดไปสามรอบนะคะ
รอบแรกเนี่ยกดไปหนึ่งพันครับ
รอบที่สองกดไปแปดพันอืมรอบที่สามกดไปอีกหนึ่งพัน
เหลือเงินในบัญชีสองบาทเจ็ดสิบสตางค์อะอืมนี่ค่ะ
ตอนนั้นเขาก็ไปแจ้งความกันไว้ใช่ไหมเป็นข่าวดังเลยล่ะวันนั้นอะ
จริงค่ะคุณลุงบอกว่าโอ้โหวันที่สี่มันเป็นวันหยุดพอดี
รู้อีกทีก็คือวันถัดไปปกติคุณลุงเวลาจะทำธุรกรรมทางการเงิน
จะให้เจ้าหน้าที่ของธนาคารทำให้ไงแต่ว่าวันนั้นมันเป็นวันหยุด
พอจับนางสาวมะยุรีได้นะคะก็ยอมรับว่า
แต่เขาอ้างว่ามีผู้ชายอีกคนไปด้วย แต่เธอไม่รู้จักนะ
ลุงเล็กรู้จักผู้ชายคนนี้ ไปกดเงินครั้งที่สองกดด้วยกัน
พอกดเงินเสร็จฝากเงิน แปดพัน บาทให้กับผู้ชายคนนี้ เอาไปให้ลุงเล็ก
เพราะว่าผู้ชายคนนี้อ้างว่าเขารู้จักกับลุงเล็กเป็นอย่างดี
แต่เธอบอกเธอไม่รู้จักนะผู้ชายคนนี้ งงไหมล่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าที่ฝากเงินไปแปดพันถึงลุงเล็กหรือเปล่า
ส่วนเงินส่วนต่างเธอยืมเธอบอกเธอยืมเงินสี่พันจากผู้ชายคนนี้มา
ฝากเงินแปดพันไปให้ลุงเล็ก แต่ก็ยืมผู้ชายคนนี้สี่พัน
แต่กดของลุงไปหมื่นนึง แต่ลุงเล็กบอกว่าผู้หญิงคนนี้เอามาให้ผมแค่
สองพัน เออมันงง ครับ ใช่ งงใช่เธอตอบงงมาก ลุงน้อยไปกดตีแรกรอบแรกกดไม้เขาสองพัน
แล้วก็เขาให้เด็กอะคนที่เคยกดเงินเขาไหม มาด้วยแต่ว่าหนูมากดให้เขา
แต่หนูก็ยืมเด็กเขาสี่พัน เด็กคนนั้นอะคือยืมเขามาเพื่อไปรับน้อง
เด็กคนนั้นคือใคร หนูไม่รู้จัก
เขารู้จักกับลุงเหรอ เขาบอกเขารู้จักกับลุง
ตอนที่เราไปกดตังค์เราไปกี่คน

นี่ไงเธอก็ยังคงให้การแบบงงนะตำรวจบอกนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจก็นำตัวนางสาวมะยุรี
นางสาวมะยุรีก็บอกแค่สั้นว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องที่ตัวเธอกับลุงเล็ก
ดีที่สุดเวลาลุงเล็กเมาชอบไปวุ่นวายกับเธอด้วย
ไปอ้างแบบนี้ทีมข่าวไปคุยกับลุงเล็กเลย
ไปถึงบ้านเลยลุงเล็กบอกว่าโอ้โห
ไม่ได้ไปสนิทสนมอะไรกับนางสาวมะยุรีเลย
คือนางสาวมะยุรีกับแฟนนุ่มเพิ่งมาเช่าห้องที่อยู่ติดกับลุงเนี่ย

มีแค่ฝ่ายสามีหรือว่าแฟนนุ่มของนางสาวมายุรีนี่แหละ
ที่เคยคุยกับลุงอยู่ที่หน้าห้อง
เนี่ยก็มีสมุดอย่างเนี้ยนะผมก็พูดเรื่องจริงอะนะก็คุยกับแฟนเขาอยู่ ตอนแรกบอกว่า เดี๋ยวหนูจะไปดูเงินให้ ผมบอกว่าเดี๋ยวผมไปด้วยได้ไหมมันบอกไม่ต้องคุยกับแฟน เนี่ยใครผิดใครโทษฉันอยากจะเจอหน้าอีนี่มันแต่ว่าผมจำไม่ได้
แล้วก่อนแล้วก่อนหน้าเนี้ย ตอนที่เขามาระหว่างเขามาอยู่อะ
ลุงเคยไปเจาะแจ๊ะหรือไปอะไรเขาไหม?
โอ้โหยังจำหน้าเขาไม่ได้เลยผม
อืมตอนนี้นะคะลุงก็บอกว่าไม่ได้หวังที่จะได้เงินคืนนะคะ
ก็ปัญหาของลุงตอนนี้ก็คือค้างค่าเช่าของเจ้าของห้องเช่า
ก็ได้แต่ผ่อนชำระเข้าไปก็ได้เงินจากเบี้ยผู้สูงอายุ
ผ่อนจ่ายค่าเช่าตอนนี้ก็เลยไปรับจ้าง
เจ้าของห้องเช่าอะค่ะทำงานกับเขาตอนเช้ากับตอนเย็นได้วันละหกสิบบาท
เพราะที่ได้มานี่เงินเยียวยาด้วยนี่
ใช่ค่ะก็หายไปแปดพันแล้วนะครับ